คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างนะคะ

พากันไปที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ

เขาก็จะมีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนสี

ถูกต้องค่ะสีชมพูก็จะเป็นพื้นที่ชุมชน
ส่วนสีม่วงก็จะเป็นพื้นที่ของโรงงานอุตสาหกรรม
แต่ทีนี้ค่ะปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตรงที่ว่า
การจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปในพื้นที่สีชมพู
ตรงนี้กลายเป็นประเด็นที่ชาวบ้านออกมาคัดค้านนะคะ
ซึ่งล่าสุดทางโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปที่ตำบลเกวียนหักจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ก็หยุดดำเนินการแล้วโดยชาวบ้านมีการพูดคุยกันกับตัวแทนโรงงานนะคะ ครับ
เพื่อหาทางออกแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องราวนี้นะคะนายบัญชาวัฒนวงศ์ในอำเภอขลุงพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่สาราการประเรียนวัดเกวียนหัก
โดยมีชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงลูกจ้างของบริษัทเข้าร่วมรับฟังการเจรจา
หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ทางบริษัทซินตรงหยวนซึ่งเป็นโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปผลไม้
ได้เข้าประชุมร่วมกันเพื่อหาทางออกกับนายอำเภอและก็ผู้นำชุมชน
เนื่องจากชาวบ้านเกิดความวิตกกังวล
ว่าจะได้รับผลกระทบจากการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในชุมชน
ซึ่งเป็นพื้นที่สีชมพู แล้วก็พื้นที่นี้ปราศจากโรงงานทุกชนิด
จนทำให้ต้องมีการขึ้นป้ายคัดค้านการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ค่ะ
นายอำเภอขลุงก็บอกว่าบริษัทนั้นได้ขออนุญาตกับเทศบาลตำบลเกวียนหัก
เพื่อขอก่อสร้างอาคารรับซื้อผลไม้เมื่อสี่ปีก่อน
จนกฎกระทรวงบังคับใช้ผังเมืองรวมออกมาในปี สองพันห้า
แล้วก็มีผลบังคับใช้เรื่องเขตพื้นที่ประเภทที่ดินค่ะ
โดยพื้นที่ของบริษัทอยู่ในที่ดินประเภทชุมชนหรือพื้นที่สีชมพู
การประกอบกิจการจึงสามารถตั้งโรงงานได้เฉพาะโรงงานจำพวกที่หนึ่ง
ก็คือใช้กำลังเครื่องจักรได้ไม่เกิน ยี่สิบ แรงม้า
หรือว่ามีจำนวนคนงาน เจ็ดถึงยี่สิบ คนนะคะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะตั้งโรงงานจำพวกที่สองและสามในพื้นที่สีชมพูนี้ได้ค่ะ

กำลังเครื่องจักรต่างเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าพื้นที่ขออนุญาตตั้งโรงงานของบริษัทซินตงหยวน
อยู่ในที่ดินประเภทชุมชนก็คือพื้นที่สีชมพูไงนะ
ทำหนังสือสอบถามเทศบาลตำบลเกวียนหัก

เพื่อขอทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการประกอบกิจการของบริษัท
ซึ่งทางเทศบาลตำบลเกวียนหักก็ชี้แจงนะคะว่าได้ออกใบอนุญาต
เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้า
ให้ก่อสร้างอาคารรับซื้อผลไม้
ก็ประกอบด้วยอาคารรับซื้อผลไม้หนึ่งหลัง
และโรงอาหารห้องน้ำสองหลังเท่านั้นค่ะ
ไม่ได้อนุญาตให้ก่อสร้างอาคารโรงงานสำหรับทำห้องเย็น
มาก่อนที่กฎกระทรวงให้บังคับใช้ผังเมืองรวมจังหวัดจันทบุรี ครับ
ขณะที่ทางตัวแทนของบริษัทก็ยืนยันนะคะ
ว่าพร้อมจะหยุดดำเนินกิจการทันที
เนื่องจากเสียงส่วนใหญ่ของชาวบ้านมีมติไม่เอาโรงงาน
โดยหลังจากนี้ก็จะเร่งชี้แจงกับลูกจ้างและพนักงานของบริษัทต่อไปค่ะ

แต่ว่ามันเป็นปัญหาแบบนี้ว่าคนที่จะทำงานในโรงงาน
เขาก็บอกว่าอยากให้มีโรงงานเพื่อจะได้มีอาชีพ
แต่ชาวบ้านบอกว่าถ้ามันผิดประเภทแบบนี้
ผิดสถานที่จัดตั้งแบบนี้ก็ขอให้ยกเลิกซะ
ใช่คือเรื่องของในชุมชนทั้งชุมชนเอง
รวมถึงโรงงานเองก็ต้องอยู่ร่วมกันได้
ดังนั้นการสร้างความเข้าใจเวลาที่จะมีการก่อสร้างขนาดใหญ่
ก็จะต้องมีการถามถามประชามติประชาพิจารณ์จากชาวบ้านด้วยเหมือนกัน